โดยเฉพาะส่วนบริเวณหน้าอกเนี่ยไปโพสต์ขายในเว็บไซต์บางแห่งนะครับ

หนึ่งในผู้เสียหายอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาเบื้องต้นก่อนนะครับ เรารู้ได้ยังไง ว่ามีเว็บไซต์บางแห่งเขานำภาพ ค่ะ
ที่เน้นบริเวณหน้าอกเนี่ยไปโพสต์ขายครับ
ก็คืออันนี้ค่ะมาจากโพสต์ของเพื่อนค่ะ
อันนี้คือไม่ทราบว่าคนที่ไปเจอเนี่ยคือไปเจอได้ยังไง
แต่ว่าคิดว่าอาจจะเจอจากคีย์เวิร์ดหรือแฮชแท็กที่เขาเขียนไว้
เพื่อที่จะนำภาพนั้นไปขายต่อค่ะ
คือนำไปเหมือนกับว่าใช้โปรโมทความสวยความ งาม ใช่

ก็มีคนไปเจอมาค่ะ

แต่คือไม่เคยมีข่าวมาค่ะครับ

ก็จริงคือก็รู้สึกว่าไม่พอใจมากค่ะ
เพราะว่ามันเหมือนเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลนะคะ
แล้วเป็นการที่เอาลูกของคนอื่นไปทำประโยชน์ไปทำเชิงพาณิชย์คือขาย
เพื่อที่จะได้เงินนะคะรู้สึกว่ามันมันเหมือนมิจฉาชีพมากกว่าค่ะ
อันนี้คือส่วนตัวแล้วเพื่อนๆ พริตตี้คุยกันเรื่องนี้เนี่ยใช่ค่ะ
ตอนนี้เสียงส่วนใหญ่เขามองเรื่องนี้ยังไงฮะ ก็คือทุกคนคือมัน
จรรยาบรรณนะคะแต่อันนี้คือไม่มีเลยคือคือไม่ทราบว่าอ่าเจ้าของภาพหรือคนที่ถ่ายภาพเนี่ยคือคิดได้ยังไงหรืออาจจะ คือไม่เข้าใจไม่เข้าใจเลยค่ะความคิดเขาว่าเขาว่าเขาทำแบบนี้ได้ยังไงอะค่ะ เพราะว่าเขา ไม่ได้ขออนุญาตกับเจ้าของรูปด้วยค่ะ อืม ครับ อันนี้อันนี้ผมขอ อันนี้ผมขออนุญาตนะครับ

ถ้าสมมุติว่าทางทาง ช่างภาพเนี่ยเขาบอกมาว่ามีข้อโต้แย้งบอกว่า ค่ะ
แต่ผมก็แคปภาพคือไม่เห็นหน้าไม่ได้เปิดเผยว่าเป็นใครไม่ได้ระบุตัวตนได้
ก็ไม่น่าจะโกรธแค้นหรือว่าโกรธเคืองกันขนาดนี้หรือเปล่าครับ

คืออันนี้ค่ะคือคนข้างนอกไม่รู้ว่าเป็นใครก็จริง
แต่ว่าในวงการพิตตี้หรือในวงการช่างภาพหรือว่าในวงการมอเตอร์โชว์ค่ะ
คือเราเห็นภาพปุ๊บเรารู้เลยว่าชุดนี้เป็นค่ายรถค่ายไหนหรือคนนี้คือใคร
คือเราเห็นแล้วเรารู้ทันทีอะค่ะถึงว่ามันจะไม่มีแบรนด์รถหรือสัญลักษณ์รถหรือว่าติดอยู่ที่เสื้อหรือว่าจะไม่เห็นหน้าก็ตามค่ะ
คือคนกันเองก็จะรู้กันอยู่แล้วว่าเป็นใคร ใช่ใช่

แต่ที่ว่าทีนี้เนี่ยประเด็นมันอยู่ที่ว่าคือเมื่อกี้นี้ผู้ว่าการปอทบอกแล้วว่าคือถ้าเกิดว่าดูตามลักษณะความผิดก็ไม่ได้เข้าพรบคอมพิวเตอร์ปี ห้าสิบ เนี่ยนะครับ
นั้นอาจจะไม่สามารถฟ้องตามพรบ คอมพิวเตอร์ได้แต่สามารถเรียกร้องค่าเสียหายทางแพ่งได้ ค่ะ
จากนี้ไปเนี่ยทางพริตตี้จะดำเนินการยังไงบ้างมีการคุย
คุยกันอย่างจริงจังเขายังอยู่ในช่วงงานอยู่ด้วยค่ะ

สุดวันอาทิตย์ค่ะก็คือยังไม่มีไม่มีใครที่เออมา

ว่าจะดำเนินการยังไงต่อไปค่ะ
คาดว่าหลังจบงานแล้วคุยกัน

บางส่วนนะครับบอกว่าคือจะโทษช่างภาพอย่างเดียวอันนั้นก็อาจจะแล้วแต่มุมมอง
แต่ละคนแต่ว่าทีนี้เนี่ยขอได้ไหมอะพริตตี้ก็อาจจะลดความเซ็ก
ลงมาหน่อยได้ไหมล่ะถ้าเกิดว่าไม่ต้องการให้เขามาแคปภาพไปขายต่อค่ะ
ว่าไปแสวงหาโฆษณา ทางพาณิชย์อื่นๆเราบอกเราจะบอกเขายังไงครับ คือ ค่ะ คืออันนี้นะคะ คือในภาพอะค่ะที่เห็นถ้าเห็น
ชุดที่เห็นก็คือปิดแบบปิดขึ้นมาคือไม่เห็นเนินนมเลยคือเขา
ก็ยังถ่ายแล้วเอาไปลงอะค่ะ ค่ะ ครับ อะ สุดท้ายครับ อยากจะฝากอะไรถึง
บรรดาช่างภาพเอาเอาว่าช่างภาพบางส่วนบางคนแล้วกันที่อาจจะ
มีลักษณะแนวคิดคล้ายๆแบบนี้เนี่ยอยากจะบอกอะไรถึงพวก
เขาครับ ก็จริงๆแล้วนะคะ คือคือแบบว่าส่วนตัวคือแบบทุกคนนะคะ
คือถ้าเป็นคุณคุณเองคุณไม่พอใจที่มีคนถ่ายภาพคุณไม่ว่า
จะเป็นส่วนไหนก็ตามอะค่ะเอาไปลงขายเชิงพาณิชย์ขายเพื่อกำไรอย่างเงี้ยคือ

แล้วก็อยากจะขอให้ช่างภาพทุกคนนะคะ
มีจัญญบันในการถ่ายภาพมากกว่านี้

เราก็ทำตามหน้าที่ของเราไปแค่นั้นเองค่ะ
อันนี้ผมขออนุญาตอีกหนึ่งคำถามสุดท้ายจริงๆครับเพราะว่าบางส่วนอาจจะตั้งข้อสังเกตว่า ถ้าเกิดทำแบบนี้คือแคปโดยที่ไม่ขออนุญาตละเมิดสิทธิ์คน อื่น แล้วก็อาจจะทำให้ภาพลักษณ์ของวงการพริตตี้เสียหายเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าสมมติมีผลิตภัณฑ์บางแห่งมาติดต่อเลยอะขอคุณเป็น ค่ะค่ะ ค่ะ
ว่าจะมีแนวทางอย่างไรเพราะก่อนหน้านี้ไม่เคยเกิดกระแสข่าว
ปีนี้เป็นครั้งแรกที่กลายเป็นประเด็นถูกพูดถึงกันอย่างมาก
นำภาพบางส่วนไปเผยแพร่ไปขายแสวงหาผลประโยชน์